ทำผิดแท้ยังไปหัวร้อนใส่คนอื่นนะคะ
ว่ามีชายคนนึงใส่เสื้อคลุมสีเขียว
ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนกลับมาย้อนสอนมาบนถนนเนี่ยนะคะ

เขาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ส่งอาหารจอดรออยู่

ทีนี้เบี่ยงไปเกือบจะถูกรถเมเฉียว
หัวร้อนนะสิคะกลับมาขู่จะยิงคนที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่

หัวร้อนแบบนี้เป็นยังไงไปดูคลิปที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

ผมเปิดไฟเลี้ยวเข้ามาดีๆซอยสี่สิบเก้า

พี่มาหาเรื่องผมทำไม ได้ไงวะ คนแบบ ได้ไงได้ไงผมถามหน่อย
ผมทำอะไรพี่ ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิด
ผมทำอะไรผิด ทำไม่ผิด ก็ไม่ผิดไงพี่ก็ไปว่าเป็นไรอะ ไม่ผิดก็เลย
พี่โดนรถไม่โดนรถเมย์ชนก็เอาแล้ว

นะคะ เพราะว่าเสียงที่ออกมาอาจจะไม่สุภาพหน่อยนะคะค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยประหลโยธิน สี่สิบห้า ในช่วงค่ำวันก่อน
ชายใส่เสื้อคุมสีเขียวชายคนนี้ค่ะกลางมาก
ทั้งที่ตัวเองขี่รถย้อนสอนมาแต่ว่ากลับไปโมโห
ใส่ชายที่ถ่ายคลิปคนนี้ที่เขาจอดอยู่ริมถนน
แล้วก็เป็นการจอดรถแบบถูกกฎจราจรด้วย
ทีมข่าวสอบถามไปยังคนถ่ายคลิปค่ะชื่อว่านายโอว่า
แต่ว่าขอสงวนนามสกุลไว้ก่อนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ว่าตัวเขาเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างส่งอาหาร
ทีนี้พอมาถึงหน้าปากซอยประหลโยธิน สี่สิบ
เขาก็เปิดไฟเลี้ยวจะเข้าซอยแต่ว่าจอดรถข้างทางก่อน
เขาจะไปส่งตรงไหนจุดไหนอย่างไร
กระทั่งคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนย้อนสอนมา
เมื่อเบี่ยงหลบก็เลยทำให้เกือบ

เพราะว่าไม่พอใจที่เขาไปจอดรถขวางทาง
เรื่องนี้นายโอวาทเนี่ยคนที่เขาส่งอาหารเนี่ยไม่ได้แจ้งความนะคะ
แต่ว่านำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อให้เห็นว่าคนแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ
ก็อยากให้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างมีสตินะ

จริงทำผิดเองแท้นะ

ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ